การจากไปของปทฤษฎีเป็นอีกหนึ่งการสูญเสียครั้งสำคัญของวงการบันเทิงไทยนะคะ
ซึ่งเป็นความเสียใจของครอบครัวสหวงเพื่อนพี่น้องดาราผู้จัดละครรวมทั้งแฟนคลับ
ผูกพันกันมาตลอดเกือบสิบปีผ่านผลงานต่างของปทฤษฎีสหวงศ์
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ
ปทฤษฎีสหวงษ์นักแสดงหนุ่มวัย สามสิบห้า ปี เริ่มเข้าวงการตั้งแต่การเป็นนายแบบโฆษณา
กระทั่งได้รับเลือกให้เป็นสุดยอดหนุ่มโสดในฝัน จากนิตยสารคลีโอในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ใบหน้าและชื่อของเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
กระทั่งมีค่ายละครวิกพระรามสี่เห็นแวว จึงชักชวนมาแคสติ้ง
จนในที่สุดก็ก้าวมาเป็นนักแสดงในสังกัดวิกสาม หรือที่เรียกว่า Power Tree
และเริ่มมีผลงานแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในบทพระเอกเต็มตัว
จากนั้นเขาเริ่มมีผลงานเรื่อยมาเฉลี่ยปีละ สองถึงสาม เรื่อง
นับรวมถึงปัจจุบัน ป.ทฤษฎีมีผลงานละครกับต้นสังกัดมาแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบแปด เรื่อง
รวมถึงอีกสองเรื่องคือสาวน้อยร้อยล้านที่กำลังออนแอร์และท่านชายกำมะลอที่เตรียมจ่อคิวลงจอ
นอกจากผลงานละครโทรทัศน์ เจ้าตัวยังผ่านงานในวงการบันเทิงมาหลากหลาย
ทั้งร้องเพลง แสดงภาพยนตร์ พากย์เสียงภาพยนตร์ และแสดงละครเวทีที่ถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจอย่างที่สุดของเขา
กับการได้รับโอกาสให้รับบทเป็นพระมหาชนก ในละครเพลงพระมหาชนก
เนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพั
ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่โลดแล่นอยู่ในวงการ เจ้าตัวได้รับรางวัลการันตีผลงาน
และได้รับการยกย่องว่าเป็นดาราที่ทำกิจกรรมเพื่อการกุศลคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทย
อาทิรางวัลระฆังทอง บุคคลแห่งปีประจำปี สองพัน
รางวัลบุคคลต้นแบบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในด้านความโปร่งใสและซื่อตรง
จากงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่ห้า
รางวัลมณีเมฆขลาประจำปีพุทธศักราช สองพัน
มีบทบาทในการช่วยรณรงค์และกระตุ้นให้ประชาชน
ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของสวัสดิภาพสัตว์
และยุติการทำร้ายสัตว์อีกด้วย
ทั้งนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมา
ปทฤษฎีประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่
พลัดตกจากบันไดที่บ้านจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นเหตุให้กระดูกข้อต่อที่เชิงกรานหักสามซี่แตกเป็นสามท่อน

โดยหลังจากออกจากโรงพยาบาลเจ้าตัวยังต้องใช้ไม้เท้าค้ำพยุงร่างกาย
ขณะออกงานอีเวนต์
กระทั่งไม่กี่เดือนถัดมา ก็เกิดเหตุการณ์ที่หลายคนไม่คาดคิด
เมื่อเจ้าตัวป่วยเป็นไข้เลือดออก
และถึงแม้ทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาจะให้การรักษาอย่างเต็มกำลัง
แต่ก็ไม่อาจยื้อชีวิตของปทฤษฎีได้

ขอบคุณเฮ่ย
แล้วแม่ขอถูกกับกิน
ยิดเวลา